ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่น้ำตกค่ะ
น้ำตกปกติแล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยว
หลายคนอยากไปพักผ่อนหย่อนใจมีความสุข ค่ะ
เด็กไปตีกันค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่มนะคะ
กลุ่มผู้ชายสามคนเขาไปรุมทำร้ายชายหญิงคู่หนึ่ง

เสียงกรี๊ดกรี๊ดที่คุณผู้ชมได้ยินจากคลิปนี้คือน้องคนนี้ถูกทำร้ายนะค่ะถูกทั้งเตะถูกทั้งต่อยนะครับเพราะว่าตัวเธอเนี่ยเอาตัวไปกอดเด็กผู้ชายเอาไว้ทำให้ตัวตัวบังไว้แล้วไปบังไว้ถูกไปเต็มนะคะก็กรี๊ดแบบนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่น้ำตกห้วยตึกชูนะครับตัวเธอเนี่ยเอาตัวไปกอดเด็ก
กลุ่มวัยรุ่นชายสามคนยกพวกไปทำร้ายร่างกายวัยรุ่นชายหนึ่งหญิงหนึ่งเขานั่งอยู่ริมน้ำตก ทั้งเตะทั้งต่อยฝ่ายหญิงก็กอดปกป้องผู้ชายนะคะที่กำลังจะถูกรุมทำร้ายค่ะแล้วก็ร้องกรี๊ดเสียงหลงด้วยความกลัวด้วยความตกใจและด้วยความเจ็บแต่กลุ่มวัยรุ่นสามคนไม่สนใจค่ะไม่ยั้งเลยค่ะทั้งเตะทั้งต่อยเหมือนเดิมนะคะไม่แคร์สายตา
ระหว่างนั้นค่ะมีเพื่อนชายของกลุ่มวัยรุ่นสองคนที่ถูกทำร้ายร่างกายเข้าไปห้ามปรามแต่เขาก็ไม่ยอมหยุดไม่ยอมฟังเลยจนกลุ่มวัยรุ่นสลายตัวไปเองคือพอใจหนำใจแล้วเตะต่อยหนำใจแล้วก็สลายตัวกันไปเอง
นายอาทิตย์สุขประเสริฐค่ะเป็นอาจารย์คอมพิวเตอร์นะคะที่ โรงเรียนบัวเชษ วิทยา ไปเที่ยวด้วยในวันนั้น และ เป็นคนถ่ายคลิปคลิปนี้เอาไว้ ได้ โดยบังเอิญอาจารย์บอกโดย บังเอิญยังไงช่วงเวลานั้นก็ เอา มือถือมาถ่าย ค่ะ เก็บภาพ บรรยากาศ หมุนไปเรื่อยๆแพนไปเรื่อยๆได้ยินเสียงคนร้องและได้ยินเสียงขวดแตตีก็ตีไม่ได้ดูว่า จะโดน ใครนะตีอย่างเดียว สาว หมัดใส่กันอย่างเดียว ไม่รู้ เรื่อง ตี กันอยู่นั้นคือ บรรยากาศการเที่ยวของหมู่ เลย ภาพที่ได้มากก็เลยหันกล้องไปเลยค่ะ
ไปได้คลิปคลิปนี้มาพอดิบพอดี ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากกลุ่มวัยรุ่นที่มาด้วยกันกว่า ยี่สิบ คน ไม่พอใจกลุ่มชายหญิงคู่นี้ ก็เลยพากันไปรุมทำร้ายร่างกายแบบไม่สนใจครอบครัวและญาติทั้งป้าลูกหลานที่เป็นเด็กเล็กของฝั่งชายหญิง
ถ่ายคลิปค่ะ ไอ้พวกนี้ ตีกันแล้วว่างั้น มองไปเห็นแต่ว่าผู้หญิง
กอดผู้ชายไว้อยู่แล้วผู้ชายก็โดนยำไอ้ตีก็ตีไม่ได้ดูว่า
จะโดนใครนะตีอย่างเดียวสาวหมัดใส่กันอย่างเดียวแบบ
ไม่รู้เรื่องอะ ตีกันอยู่อย่างนั้น มีเพื่อนก็วิ่งก็ไปห้าม
มันก็ไม่ฟังนะมันก็ พยายามใส่อยู่ไม่หยุดแล้ว ไอ้ที่โดนตีเนี่ยเขามาทั้ง
ญาติเขามีป้ามีหลานลูกหลานเขาเด็กสองสามคน
หอบลูกหอบหลานวิ่งขึ้น อาจารย์คนถ่ายคลิปบอกว่าหลังจากได้คลิปแล้ว
อยากจะแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลมีเดียถือว่าเป็นการเตือนภัยสังคม
แล้วก็ฝากถึงตำรวจด้วยผู้นำในชุมชนในพื้นที่นี้
ดูแลความสงบเรียบร้อยในสถานที่ท่องเที่ยวให้ด้วย
แล้วก็เรื่องของการห้ามนำเครื่องดื่มแอลกอฮอลเข้าไปในสถานที่ท่องเที่ยว
อยากจะให้รัดกลุ่มกว่า นี้หน่อยเข้มงวดกว่านี้หน่อยคือเขาไม่สู้แล้วอะ
เพราะที่ไปเนี่ยอยากจะไปมีความสุขนะ
ไม่ใช่ไปนั่งดูคนตีกันอาจารย์ฝากบอกมาแบบนี้ค่ะ
น้ำตกหลายแห่งตอนนี้จริงเขาก็ติดป้ายนะ
ห้ามเอาแอลกอฮอลเข้าไปแต่ก็ยังคงมีแอบเอาเข้าไปอยู่ดี
ซ่อนไงแอบไงวัยรุ่นนะคะ